สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
วันหยุดแบบนี้ค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามากันแบบแดงเริง ขอเล่นใหญ่เบอร์แรงกระโปรงบานขนาดนี้คุณ
งามนะคะวันนี้ข่าวแรกของเราหลายคนลุ้นกันมากเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ว่าตกลงพี่เต๋อจะตอบความสัมพันธ์ว่ายังไงดีนะคะสำหรับเต๋อใหม่ใหม่เต๋อ
คือข่าวลือเนี่ยมันลือกันมาพักใหญ่แล้วแหละว่านักแสดงหนุ่มเต๋อฉันทวิทย์
ซุ่มคบกันอยู่กับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาพอเจอพี่เต๋อเมื่อวานนี้อู้ทับนักข่าวไม่รอช้าค่ะ
รีบจ่อไมค์ถามเลยทีเดียวโดยนักแสดงหนุ่มก็รับแบบแมนจนได้แฮสแท็กเมื่อวานนี้เลยนะ
คนแมนสองพันสิบแปดค่ะบอกเลยว่าชอบฝ่ายหญิงแบบจริง
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคุยคุยกันทำความรู้จักกันมากขึ้นพร้อมกับบอกว่าใหม่เนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
ส่วนสถานะตอนนี้เต๋อชี้แจงว่ายังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้
ก่อนจะย้ำด้วยว่าการเปิดตัวว่าคุยกันครั้งนี้ไม่ได้เป็นการโปรโมทละครอะไรอย่างแน่นอน
แถมยังโปรยให้แฟนรอลุ้นให้เจ้าตัวขอใหม่เป็นแฟนให้ได้ในเร็วนี้อีกด้วย
จะเป็นยังไงไปฟังจากปากคนแมน สองพันสิบแปด กันเลยค่ะ
ผมชอบอะครับผม ไม่เชิงจีบนะครับก็ ผมว่าเป็นการแบบเหมือนพูดคุยแล้วก็ ศึกษารู้จักตัวตนกันไปมากขึ้น
หลังจากที่ถ่ายเสร็จประทับใจน้องเขาคือหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มีความปรารถนาดีให้คนรอบข้างเยอะมากเลยครับ
แล้วก็เขาแบบนิสัยดีน่ารัก
เขาเปิดใจให้เราจีบใช่ไหมครับ

ข่าวว่าเออพี่เราคบกันเพราะพี่ใหม่จะเปิดตัวธุรกิจแล้วเราก็เหมือนเป็นการโปรโมทละครเอามีอะไรจะเคลียร์หรือเปล่า ผมว่าไม่ไม่ใช่อยู่แล้วครับก็สนิทกับพี่ก้าวนะครับ ตัวหลอกเหรอครับครับ คือเท่าที่ผมรู้จักน้องใหม่มาผมว่าน้องใหม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผม และที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้บอกว่าสองคนนี้ก็คุยกันมา สามสี่ เดือนแล้วคุณเต๋อบอกเลยว่าไม่ใช่ นะคะหลังจากจบละครเนี่ยถ่ายละครกันเสร็จปุ๊บคุณเต๋อเองเพิ่งได้มีไลน์น้องใหม่ ก็เลยเพิ่ง เริ่มพูดคุยกัน ค่ะคุณอืม นั่นแหละค่ะ
ประมาณต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ค่ะคุณอยากจะให้จิ้นกันจริงอยากให้เป็นคู่รักจริง
แฟนเชียร์กันเยอะเลยนะคุณผู้ชม